กลับมาสวยประหยัดกันต่อในช่วงที่สองกันแล้วนะคะ
อีกไม่กี่วันค่ะก็จะถึงวันประวัติศาสตร์ชาติไทยแล้วค่ะ

ไปที่พักหลักร้อยที่สามารถมองเห็น
วิวทิวทัศน์นะคะของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยได้ค่ะ
มันต้องดีเลิศมาก ๆ เลยเธอ โอ้ Amazing.
กลับมาจากที่ไหนคะเนี่ย อยู่ลอนดอนเนี่ย

โอเคปล่อยให้เขาอยู่ลอนดอนไปนะคะ
แต่ว่ามันจะดีจริงถ้าเรานอนแล้วตื่นมามองไปเห็นอนุสาวรีย์

งั้นขอส่งต่อให้น้องมิ้นเลยค่ะกับช่วง
ที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบ
ที่พักหลักร้อยที่มินจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ
อยู่ถิ่นถนนราชดำเนินแห่งนี้นั่นเอ

บางคนอาจจะสงสัยว่าแถวแถวถนนราชดำเนินเนี่ยจะมีที่พักหลักร้อยเหรอ
วันนี้นะคะมินจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปดูโฮสเทลน่ารักน่ารักนะคะ

และตอนนี้นะคะมินก็อยู่ที่หน้าบ้านดินสอแล้วค่ะ
ข้างในค่ะเน้นสีสว่างนะคะ แล้วก็เน้นรูปทรงเลยค่ะ

คือให้แขกเนี่ยนะคะมานั่งชมบรรยากาศถนนลาดดำเนินนั่งชิลๆกันเลยค่ะ
แหม อยากจะเห็นแล้วอะว่าสไตล์ Art Deco เนี่ยเป็นยังไง

มาเลยจ้า เข้ามาเลยจ้า
นี่ค่ะ จะเป็นเตียงคู่แบบนี้
กว้างใหญ่มาก
นอนสบายแน่ๆเลยค่ะ
แล้วก็ห้องนี้นี่
เห็นวิวอนุสาวรีย์ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ
ห้องนี้อย่างที่บอกค่ะพิเศษตรงที่ว่ามีห้องน้ำในตัวนะคะ
แล้วก็มีเครื่องอำนวยความสะดวกค่ะ

มีโต๊ะนั่งอ่านหนังสือตรงนู้นด้วยนะคะ
สามารถเก็บของใช้อะไรได้มากยิ่งขึ้น
ห้องนี้ก็พื้นที่กว้างขึ้นนั่นเองค่ะ
อีกห้องหนึ่งนะคะ บอกเลยว่าบรรยากาศฟินส
สุดๆ อุ๊ย อยากเห็นความฟินแล้วอะ

ห้องนี้มันอลังการงานสร้างเหมือนกับชื่อห้องเลยค่ะ เพราะว่า
ถือว่าเป็นห้องพักพิเศษสุดๆเลยนะคะ
เพราะว่ามีเตียงค่ะ มีเตียงนอนนะคะ
สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ
แต่ว่ามันมีอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ห้องนี้เนี่ยนะคะ คือห้องที่สามารถเห็นวิวอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยได้ฟินที่สุดค่ะ
ก็คือเป็นมุมที่สวยที่สุดนั่นเองค่ะ
เหมาะสำหรับคนนะคะที่มาพักคนเดียว

และห้องนะคะก็โปร่งโล่งสบายนะคะ

มีราวแขวนเสื้อแล้วก็มีทีวีด้วย
และนี่นะคะก็เป็นห้องพักหลักร้อยนั่นเอง
ราคานะคะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าถนนราชดำเนินนี้

เห็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย และแอร์เชื่อว่าหลาย ๆ คนนะคะ
คงไม่เคยเห็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในมุมสูงด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าผ่านไปผ่านมา ถูกต้อง
หาโอกาสเข้าไปนอนกันให้ได้เลยครั้งหนึ่งในชีวิตนะ เรียกได้ว่าดื่มด่ำกับถนนประวัติศาสตร์เลยนะ ใช่
เส้นนี้ใช่แล้วคุณผู้ชมและที่นี่ยังเป็นแหล่งเขาเรียกว่ายอดฮิตน่ะ
เพราะว่ามันอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวอื่นด้วย
ใช่แล้วค่ะเรียกได้ว่าประหยัดมีประหยัดใช้จริงเลยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ค่ะ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ
เพราะว่าในช่วงหน้าน้องมิ้นจะพาเราไปอร่อยต่อกับของอร่อยหลักสิบ
โอ้โห ขอบอกว่างานนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ